คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรปราการเป็นเรื่องราวที่ไม่ลงตัวเรื่องของความรักค่ะคือมีผู้หญิงคนนึงเขาอายุสิบเก้านะคะเขามีสามีคบกันมาสี่ปีมีลูกด้วยกันคนนึงแต่ปรากฏว่าก็เลิกกันผู้หญิงคนนี้ก็ไปมีแฟนใหม่ครับอายุสิบเก้าเหมือนกันปรากฏว่าคบกับแฟนใหม่ได้สามเดื
ดีกว่าก็เลยพาแฟนเก่าเนี่ยไปที่บ้านของแฟนใหม่ไปเก็บข้าวเก็บของแล้วแฟนใหม่กับแฟนเก่าเจอกัน ทะเลาะกันแฟนใหม่เนี่ยเอามีดแทงแฟนเก่าจนได้รับบาดเจ็บเลยนะแล้วแฟนเก่าเป็นทหารเกณฑ์ เนี่ยค่ะตำรวจสภ.อืม อืม พระประแดงจังหวัดสมุทรปราการได้รับแจ้งเหตุนะคะว่ามีเหตุแทงกันในซอยถนนแม่พระดวงหทัยนิรมนอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทร
ในลักษณ์อายุสิบเก้าก็เลยคบหากันไปเช่าห้องอยู่ด้วยกันแถวแถวพระประแดงอยู่ด้วยกันสามเดือน
ในนิกที่ต้องไปเป็นทหารเกณฑ์เนี่ยค่ะก็พยายามง้อขอคืนดีเธอบอกว่าเธอใจอ่อนเพราะเห็นแก่ลูกสาวมีลูกสาวด้วยกันอายุสามขวบก็เลยตัดสินใจว่า
จะกลับไปคบกับในนิกจนช่วงค่ำเมื่อวาน
เธอกับในนิกสามีเก่าเนี่ยนะคะก็เลยตัดสินใจขี่รถจักรยานยนต์ไปขอกุญแจกับในลักษณ์แฟนหนุ่มคนใหม่ของเธอบอกว่าเดี๋ยวจะไปขนของที่ห้องนะ
พอขนของเสร็จก็ขี่รถจักรยานยนต์เอากุญแจไปคืนในซอยที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะ
แต่ปรากฏว่าในลักษณ์แฟนนุ่มคนใหม่ของเธอกลับมีท่าทีหาเรื่องในนิกสามีเก่า
พูดประมาณว่าตอนเข้ามาเอากุญแจมองหน้าทำไมจะเอาเหรอ
ฝ่ายหญิงบอกว่าก็พยายามห้ามนะคะว่าอย่ามีเรื่องกันเลย
แล้วก็บอกกับในนิกสามีเก่าที่เธอกลับไปคบด้วยว่าอะเรากลับกันเถอะขี่รถจักรยานยนต์กลับกันเถอะ
แต่ในลักษณ์แฟนนุ่มคนใหม่ไม่ยอม ไล่คว่างปลาของใส่อะค่ะจนรถเสียหลักรถล้ม
ในลักษณ์แฟนหนุ่มคนใหม่วิ่งไปไปต่อย เอามีดที่พกมาแทงเข้าที่ด้านข้างลำตัวฝั่งซ้ายนะคะ
คือจังหวะที่ในนิกจะเข้าไปล็อกตัวเนี่ยก็ถูกแทงตัวคนก่อเหตุก็ทิ้งมีดแล้วก็วิ่งหนีไป
เนี่ยค่ะฝ่ายหญิงเขาเล่าเรื่องราวให้ฟังแบบนี้
ตัวผู้หญิงเนี่ยยอมรับว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็เพราะเธอไปมีคนใหม่จนทำให้เกิดปัญหา
แต่ไม่คิดว่าไอ้คนใหม่ของเธอจะมาก่อเหตุแบบนี้เพราะก่อนหน้านี้ก็ตกลงกันแล้วไงว่า
ก็เขาอะมีลูกด้วยกันยังไงก็ขอกลับไปคบกับอดีตสามีนะไปดูแลลูกเพราะคิดถึงลูก
ตอนนั้นน่ะไอ้แฟนใหม่ในลักษณ์เนี่ยก็ดูเหมือนจะเข้าใจแต่สุดท้ายกลายเป็นมาหาเรื่องแล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้
เธอก็เลยบอกว่าอยากจะขอโทษสามีที่ทำให้เรื่องราวทุกอย่างมันเป็นแบบนี้ค่ะ
หนูผิดหนูผิดเต็มเลยที่ว่า ทำตัวแบบนี้แล้วก็ ผิดที่พาเขามาเจอเรื่องแบบนี้ด้วยหนูก็ไม่น่ามาไม่น่ามาจริงอะไรอย่าง
น่าจะเชื่อคำพูดคนแฟนหนูอะนะว่าเขาแบบเออรู้หรือเปล่าว่าเขาน่าจะล่อมาอะไรอย่างนี้
หนูก็คำว่าหนูก็ซื่อไม่ทันไม่ทันไม่ทันคนอื่นเขาก็รู้ว่าหนูว่าเชื่อเชื่อเชื่อคนง่าย แล้วก็ เขาก็ยังเต็มใจพาหนูมาเขาก็รู้อยู่แหละว่าเขาก็ต้องโดนแบบนี้แต่เขาก็ยอมยอมที่จะเจ็บเพื่อหนูเขาเจ็บแต่เขาก็ถามถึงชื่อหนูตลอดหนูก็เลยรู้ว่าตอนเนี้ยใครคือคือเป็นคนที่รักหนูที่สุด
อืมเราก็ให้คุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ ไปที่ที่ทำงานของในลักษณ์แฟนใหม่อะค่ะ ได้ไปคุยกับในเม่นเพื่อนของในลักษณ์ที่เป็นคนก่อเหตุอะนะคะ เขาเล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุเขาอยู่ด้วยเขาอยู่กับในลักษณ์
ครับ เขาก็ไม่รู้ว่าในลักษณ์จะวิ่งไปแทงในนิกเพราะเห็นว่าตกลงกันได้เคลียร์กันจบแล้วฝ่ายหญิงก็มาขนของกลับไปอยู่กับสามีเก่า แต่ที่ในลักษณ์บอกว่าก็สามีเก่ามามองหน้าเนี่ยนะเพื่อนก็บอกว่าไม่คิดว่าพูดพูดแบบนั้นแล้วจะทำจริงไง
นึกว่าพูดเล่นแซวเล่น ก่อนหน้านี้เคยเห็นทั้งคู่ทะเลาะกันใน เฟซบุ๊ก นะคะ ประมาณว่านี่ค่ะ
ถิ่นมึงถิ่นกูเอาผู้หญิงคืนไปได้อย่ามาเหยียบถิ่นกันอะไรแบบนี้ ก็เลยคิดว่า ในลักษณ์ที่มาก่อเหตุแบบนี้คืออดทนถึงขีดสุดแล้ว อืม
แต่มาถึงถิ่นตัวเองอะไรแบบนี้ไง อ่ามาถึงถิ่นตัวเองไงก็เลยแบบภาษานักมวยเก่าเพื่อนบอกนะก็เลยโมโหเลยก่อเหตุซะ นี่คือในลักนะฮะ
คุยทางแชทอะครับไอ้ฝั่งนู้นบอกว่าถ้าไอ้รักข้ามไปฝั่งนู้นมันจะโดนไอ้รักจะโดน
แต่ฝั่งนู้นข้ามมาก็ฝั่งนู้นจะโดนก็ประมาณเนี้ยครับ ใช่ฝั่งนู้นก็ถ้าจำไม่ผิดก็ถ้าฝั่งนู้นก็เริ่มก่อนบ้างครับ มีการท้าทายกันมาก่อน
ฝั่งเราก็นิ่งครับปกติ ก่อนที่จะลงมือ
อะไรเนี่ยมีกินลงกินเหล้ากินอะไรกันด้วยไหมไม่มีครับไม่มีกินเลยเล่นอาเวียงเดี๋ยวผมก็นั่งเล่นของผม
อยู่ดีได้ยินเสียงตะโกนอะไรลั่นออกมาจากในซอยผมก็วิ่งไปตามไปดู ก็โดนแทงแล้ว
ตอนแรกผมก็คิดว่ามันไม่น่าทำหรอกเพราะมันมาคนเดียว
ถ้ามันทำจริงมันคงเอาเพื่อนมาเยอะแล้ว ประมาณนี้
มันก็ต้องบอกเราใช่ไหมใช่มันก็ต้องบอกผม
ฝั่งนู้นก็ต้องเอาเพื่อนมาเป็นเพื่อนด้วยสักสองสามคนประมาณเนี้ย
ถ้าจะเอากันจริงอะ เราคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบเรื่องอัดอั้นข้างในแล้วมันแบบคงตัดสินใจคนเดียวอย่างนี้หรือเปล่า
แล้วมันแบบต้องตัดสินใจคนเดียวอย่างนี้หรือเปล่าประมาณนั้นนะครับ
มอันนี้ก็คือเพื่อนของฝั่งคนก่อเหตุนะ
ทีมข่าวก็ไปถามอาการในนิกคนเจ็บอะค่ะที่เป็นสามีเก่าอะค่ะ
คนนี้นะคะรักษาอาการอยู่ที่โรงพยาบาลบางจาก
ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วเพราะว่ามีดไม่โดนจุดสำคัญ
ตัวบอกว่าวันเกิดเหตุขี่รถพาภรรยาไปเก็บของแต่ขากลับในลักษณ์
กลับเข้ามาหาเรื่องมาถามว่ามองหน้าทำไมเขาก็ไม่อยากมีเรื่องนะ
ก็เลยพาภรรยาขี่รถจักรยานยนต์ออกมาแต่ในนิกก็ไม่เลิกตามไปต่อย
ตอนนั้นก็เลยสู้กันในนิกมีมีดในนิกก็เลยชักมีดมาแทง
แต่ว่าเขาก็มองว่า ไม่น่าจะมีเรื่องราวอะไรแบบนี้
เกิดขึ้นในลักษณ์พกมีดแทงในนิก นี่นะคะ ยืนยันว่าไม่ได้จะเอาคืนอะไร ครับ
ก็ขอให้ตำรวจดำเนินการไปตามขั้นตอนของกฎหมายก็แล้วกัน
เขาก็เลยกลับมาผมแล้วแฟนใหม่แกน่าจะหึงครับ
กลับมาคืนดีกับเรา แล้วตอนที่เราไปรับแฟนเป็นเป็นไงครับ ครับ
มันดักรอหรือยังไง ก็ตอนไปเอาเอกสารก็ตอนแรก ไปมันก็ไม่มีอะไร
เอากุญแจเฉย พอมา พอเอากุญแจกลับมาให้
มันก็พูดแบบไงเหมือนหาเรื่องจะมาหาเรื่องเราอย่างเงี้ยมันวิ่งมาเลยครับ
มีดพกมาแล้วใช่ไหม อืม มีดพกเหน็บหลัง
ออกหมายจับในลักษณ์ในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น

ส่วนจะเป็นข้อหาพยายามฆ่าหรือเปล่า
ก็จะต้องมีการสอบปากคำเพิ่มเติมก่อนนะคะ